ครัวบังฮีนเราเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
แล้วนี่ข้างผมอยู่ตรงนี้แล้ว

الله تعالى وبركاته. เห็นเขียนเอาไว้ว่าของเรา
เป็นต้นตำรับสืบทอดกันมาเป็นร้อยปี

ของเราเป็นสูตรที่สืบกันมา

ก็คือว่าเราทำอาหารขายแบบเรากินเอง
มองดูแล้วเนี่ยมันเป็นอาหารที่ใกล้ตัวเรามากที่สุด
เอาล่ะมีแต่ของดีให้ได้ทานกันวันนี้

ไปดูแต่ละเมนูกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
อย่างแรกเวลาคุณนึกถึงอาหารของมุสลิม
ข้าวหมกไก่นี่ผมว่าเป็นอันดับต้น
คือตัวข้าวหมกไก่ของเราเนี่ยจะมีสมุนไพรเกือบสิบชนิด
แล้วก็ของเรามีทั้งเนยนมโยเกิร์ต
ตัวข้าวหมกต้องออกรสชาติเค็มนำ
ตัวไก่ก็ต้องกลางๆเค็มนิดหนึ่ง

พอทานทุกอย่างเข้ากันในคำเดียวก็จะ

ตัวข้าวครับทานเข้าไปนะมันจะแบบเข้มนิดเดียว
แต่ว่าสิ่งที่คุณได้มาก็คือความหอม
แล้วตัวไก่ความนุ่มและความหอมของมัน
หมักมาแน่ถึงได้หอมขนาดนี้
แล้วสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างในจานนี้ก็คือตัวน้ำจิ้ม
มันมหัศจรรย์คือมันเปรี้ยวเผ็ดแบบพอดีพอดีอะ

สดน้ำซุปให้คล่องคอดีกว่านี่คือ

กลิ่นมันจะหอมเป็นเอกลักษณ์ของตัวซุปมุสลิม
แล้วก็ตัวผักที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นพวกหอมมะเขือเปรี้ยว

จะทำให้ความหอมมันออกมาและละมุน
เนื้อเป็นก้อนเริ่มเทิมอย่างนี้ไหมล่ะ อืม

แต่ว่ามันมีกลิ่นความหอมของเครื่องเทศเข้ามาแทน

เปรี้ยวหวานเผ็ดแต่ไม่ได้หวานน้ำตาล
หวานตัวเนื้อ สุดยอดเลย ใช่ครับ บ้านๆ basic basic แกงมัสมั่นไก่

มันหอมกลมกล่อมแต่หอมแบบนวล
ไก่เขามันนิ่มจริงแล้วมันหวานอยู่ในตัวอยู่แล้ว
และอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้มันเทศเนี่ยหืม
กัดไปแล้วคุณยังรู้สึกเหมือนเป็นชิ้น
แล้วมันมีความกรุบของตัวมันเทศอยู่สุดยอด

ตัววัตถุดิบหลักจะต้องมีเต้าหู้มีไข่ต้มแล้วก็ต้องมีมันทอด
ผมทานแล้วผมรู้สึกติดใจนะ
มันหวานตัวน้ำสลัดแล้วจะมันมีความหอมของเครื่องเทศ

แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกใจมากก็คือความสด
ความสดของผักทานแล้วดีต่อสุขภาพ
คุณผู้ชมเองก็อยากจะมาร้านเราอยู่แถวเมืองทอง
แต่บอกพี่กัดหน่อยแล้วกันว่าอยู่ตรงไหนของเมืองทองฮะ
เส้นทางร้านมาง่ายมากครับมาจากถนนแจ้งวัฒนะ
เลี้ยวเข้ามาทางที่จะไปมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
เลยมานิดหนึ่งเลี้ยวเข้ามาในซอยร้านอยู่ทางขวามือเลยครับ
อร่อยขนาดนี้จะเก็บเอาไว้ทำไม
กับผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
วันนี้มอบให้กับบังฮีนะครับนี่เลยครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุ ณครับ
อร่อยจริงเด็ดมาก
วันนี้ได้มาเรียนรู้เรื่องราวของเพลงไทย
และยังได้ชิมอาหารสูตรโบราณอร่อยอีกด้วย
สัปดาห์หน้าผมกับรถอีซูซุ
คู่ใจจะพาคุณผู้ชมไปชิมของอร่อยที่ไหน
ติดตามกันได้ในช่วงตลอดกิน
โอ้โห เมื่อไหร่จะพาไปสักที
เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวพาไปเมืองทองใกล้นี้
โอเคได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวจะไปเองแล้วเนี่ยไม่รอคุณแล้ว
พูดอย่างนี้ทุก ทุกทีทุกปี
ผ่านมาหลายปีก็ยังยืนอยู่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ